ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ลิงสมที่วัดยางงามถูก
เขาเรียกว่าวางยาตายกฝูงเลย
ใช่นับสิบตัวนะฮะหดหูใจมากที่มรยองคุณผู้ชมคือชาวบ้านบอกว่า
คนในพื้นที่รู้กันดีไม่มีใครทำร้ายมันหรอก

แต่ว่าเหตุผลน่าจะลิงฝูงนี้ไปกินพืชผลการเกษตรของชาวไร่ชาวสวน
ก็เลยโมโหก็มีการมาวางยาทำให้ตายยกฝูงแบบนี้
ค่ะเพราะว่าที่จุดเกิดเหตุก็มีแตงโมใช่ไหม
แล้วก็มีเหมือนเป็นผงขาวน่าจะเป็นยาเบื่อ ใช่
ก็ตกอยู่ตายกันเป็นฝูงทีเดียวนะครับ
จากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขามีการเผยแพร่ภาพ
บอกว่าเป็นภาพที่เวทนามากคุณผู้ชม
ก็เป็นซากฝูงลิงสแหมดนอนตายเกลือนเลย
อยู่ที่บริเวณสองข้างทางทางเข้าสวนยางพารา
หลังวัดยางงามหมู่ห้าตำบลกระแสบนอำเภอแกลงที่มรยองครับ
ทางด้านของกู้ภัยและตำรวจสพแกลงเข้าไปเก็บซากของฝูงลิงทั้งหมด
ซึ่งมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ก็ปนกันไปแหละนะครับ
รวมทั้งซากไปเจอซองซองอะไรสักอย่างไม่ทราบชนิด
ไม่รู้เป็นยาเบื่อหรือเปล่าแล้วก็มีเปลือกแตงโมจำนวนนึงตกอยู่
เหตุการณ์เกิดขึ้นเก้ามกราคมที่ผ่านมานะครับ
สภาพของลิงสมบางตัวเริ่มเน่าแล้วเริ่มส่งกลิ่นเหม็นแล้ว
คาดว่าน่าจะตายมาสักวันสองวันแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำซากลิงไปรวมกันนับได้ก็ประมาณยี่สิบตัว
เมืองต้นคาดว่าน่าจะมีคนนำแตงโมผสมยาฆ่าแมลง
แล้วก็ไปวางให้ลิงกินพอลิงกินเสร็จปุ๊บ

คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐลงพื้นที่ไปที่หลังวัดยางงาม

อาสโยอยู่ที่วัดยางงาม
จำวัดนี้บอกว่าลิงสมเนี่ยเริ่มตายตั้งแต่วันที่เก้ามกราคม วันนั้นตายไปสิบเจ็ดตัวก็มีชาวบ้านเนี่ยมานิมนต์พระนะไปบังสกุลให้กับดวงวิญญาณของลิงหน่อย
แล้วเมื่อวานก็ตายไปอีกสองตัวน่าจะตายพร้อมกันนะฮะ
กับสิบเจ็ดตัวก่อนหน้านี้น่าจะมาด้วยกันสภาพเนี่ยเห็นก็เริ่มเน่าแล้วนะฮะ
ส่วนที่คิดว่าลิงที่ตายน่าจะโดนวางยาที่ใส่กับแตงโมเนี่ย
ซึ่งน่าจะถูกวางยาตามอยู่ในสวนต่างเพื่อล่อให้ลิงไปกินนะฮะ
สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในความคิดส่วนตัวของของพระท่านบอกว่ามันน่าอาณาจ
เพราะว่าตายครั้งเดียวเนี่ยเป็นยี่สิบตัวคนที่ได้รับผลกระทบน่าจะทนไม่ไหว
ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรยังไงเหมือนกันคงบอกแต่ว่าคือก็อกเขาอกเราอะนะ
เขาคงลำบากมากเดือดร้อนมากแล้วก็โมโหมาก

ที่เขามาฝังนะสิบเจ็ดตัว
แล้วก็มานิมนต์พระไปบังสกุลให้เขาส่งเขา
แล้วก็มีเมื่อวานนี้อีกสองตัว
ที่เขาไปเก็บมามันแต่มันก็ตายวันแรกอะเนี่ย
มันบอกมันที่เขามาเนี่ยมันมันเน่าแล้ว

ที่มันตายไปนี่เพราะมันมันไปกินอะไร

เพราะมันมีเปลือกแตงโมเปลือกอะไรอย่างนี้ไง

แต่มันก็น่าน่านาดอยู่มัน

ถ้าเขาทำมันทีละตัวสองตัวอะไร

อยากบอกอะไรคนที่ทำอย่างนี้ไหม
ไม่รู้จะบอกยังไงมันก็ โอกเขาโอกเราแหละเนอะ

แต่มันเยอะแบบครั้งเดียวมันเป็นสิบยี่สิบงี้มันก็น่าอนาถอยู่

จริงแล้วลิงสมัยในพื้นที่ตอนนี้เนี่ย

ตามชายครองบ้างอะไรบ้างนะฮะ
ก่อนหน้านี้พวกลิงจะอาศัยอยู่ตามชายครอง

หลังจากมีการถางริมคลองออกไป
ก็ลิงไม่มีที่อยู่ไม่มีที่กิน
ก็จะเข้าไปลุกล้ำหากินในพื้นที่สวน

แถวนี้ชาวบ้านก็จะมีการปลูกพืช

มีทั้งกล้วยทั้งเงาะมรกรรมขนุนทุเรียน
แน่นอนมันเป็นอาหารของลิงได้เป็นอย่างดี
พอลิงไม่มีที่อยู่ก็เข้าไปในสวนชาวบ้านนะครับ

คนนี้นะฮะเนี่ยพานั่งรถเข้าไปในสวนเลย
เป็นเจ้าของสวนขนุนก็พาเข้าไปขับซาเล็งเข้าไป
ไปดูลิงที่มักจะเข้าไปในสวนของคุณป้าทุกวันนะฮะ
ไปกินขนุนกำลังออกลูกสุกเลยนะฮะ
เขาปลูกไว้เนี่ยสามพันต้น
แต่วันนี้โชคไม่ดีที่ทีมข่าวไม่เจอลิงเลย
ตอนที่ไปไม่มีลิงเข้าไปนะฮะ
คุณป้าบอกว่าที่ไม่เจอลิงเพราะว่าตั้งแต่วันที่มีการวางยาเบื่อไปเนี่ย

และลิงที่ตายก็เป็นลิงกลุ่มเดียวกันกับที่คุณป้าเจอที่สวนเป็นประจำ

เวลาป้ามาเจอก็จะใช้หนังสติ๊กยิงไล่
อย่างเดียวไม่เคยวางยาแล้วก็ไม่คิดจะวางยา
เพราะว่าสงสารแล้วก็ไม่คิดจะทำแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ
เขาก็คือมนุษย์มนุษย์เหมือนกับเราเนี่ยคนเหมือนเราเนี่ยมองเวลาที่ว่าไปตายอะไรเนี่ยลองดูตาเขาสิ ตาเขาเหมือนคนเหมือนเราเนี่ยเออเหมือนเราเนี่ย คุณป้าบอกด้วยบอกว่าคือที่ไม่ทำร้ายลิงเนี่ย
เพราะเชื่อว่าลิงพวกนี้เป็นลิงเจ้าที่
เป็นลิงเจ้าที่ของสารเจ้าพ่อยางงาม
ปกปักรักษาคนในพื้นที่ให้อยู่เย็นเป็นสุข
ซึ่งคนกับลิงก็ต่างคนต่างอยู่
แต่ว่าระยะหลังนะฮะลิงเข้าไปลุกล้ำในพื้นที่การเกษตรมากขึ้น
ก็เป็นเพราะว่าลิงก็ถูกลุกล้ำที่อยู่อาศัยเหมือนกัน

ก็เข้าไปกัดกินพืชผลการเกษตรของชาวบ้านเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ
ส่วนความคืบหน้าในการติดตามตัวคนวางยาลิง
ตอนนี้ตำรวจสพแกลงก็อยู่ระหว่างการหาหลัก

ก็มีการสอบปากพยานไปแล้ว

ไปพบฝูงลิงนอนตายเป็นคนแรก
สำหรับการกระทำดังกล่าวแน่นอนมีความ
ความผิดตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้าร้อย
มีโทษจำคุกไม่เกินสี่ปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะฮะ
ส่วนข้อหาและความผิดอื่นก็ต้องรอผลการสอบส่วนเพิ่มเติมอีกครั้ง
ขณะเดียวกันก็มีลิงหนึ่งตัวที่รอดตายจากการถูกวางยา
ตอนนี้ก็นำตัวไปช่วยเหลือแล้วก็ตรวจสอบสารในร่างกายต่อไป
ส่วนเปลือกแตงโมที่พบในที่เกิดเหตุเนี่ย
เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ยังได้มีการส่งไปตรวจที่สำนักงานเขตป่าไม้ศรีราชาที่ชนบุรี
เพื่อไปหาสาเหตุการตายของฝูงลิงสมว่าในเปลือกแตงโมเนี่ย
มีสารพิษหรือว่ามีการวางยาเบื่อเจือปนอยู่หรือเปล่า

เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าก็คนแถวนั้นแหละน่าจะเป็นคนในพื้นที่ที่ก่อเหตุวางยา
คือมุมหนึ่งชาวบ้านเขาก็บอกว่าเขาเดือดร้อนจริงเพราะว่าลิงสแหมดมันเยอะมาก
แล้วก็ไปกินผลไม้ที่เขาปลูกเอาไว้จนเขาได้รับความเสียหาย
แต่เขาก็บอกว่าเขาก็รับไม่ได้เหมือนกันที่ลิงเหล่านี้จะมาถูกวางยาให้ตายขนาดนี้
โดยงานที่เกี่ยวข้องต้องเข้าไปช่วยต้องเข้าไปดูแลคือจำกัดจำนวนไปทำหมันทำอะไร
ล่าสุดตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวจะไปดูแล
ก็คือจะทำหมันลิงไม่ให้มันเพิ่มจำนวนมากขึ้น ใช่นะคะ หรือไม่ก็เอาออกไปไว้พื้นที่อื่น